ก่อนหน้านี้เป็นกรณีโด่งดังนะคะโดยพูดถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโรค มะเร็งรังไข่ ครับ
หากใช้แป้งทาตัว มีการฟ้องร้องไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งผู้บริโภคชนะคดีด้วย
ถูกต้องนะครับล่าสุดศาลของสหรัฐนะครับก็สั่งให้บริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแพ้คดีเป็นรอบที่สองในรอบสามเดือนนะครับ
ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ป่วยมะเร็งเป็นเงินกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ
ศาลในเมืองเซนหลุยรัฐมิซูรีของสหรัฐมีคำสั่งให้บริษัทจอนสันแอนจอนสัน
จ่ายเงินชดเชย ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งนับเป็นการแพ้คดีและต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเหยื่อมะเร็งรังไข่ครั้งที่สองในรอบสามเดือน
และยังทำให้เกิดข้อถกเถียงอีกครั้งถึงความเสี่ยงของการใช้แป้งทาตัวว่าจะทำให้เป็นมะเร็งรังไข่จริงหรือไม่
ซึ่งงานวิจัยทางการแพทย์บางชิ้นก็บอกว่า ผู้หญิงที่ใช้แป้งที่มีส่วนประกอบของแป้งทราครัมนั้นเป็นประจำจะมีความเสี่ยงประมาณร้อยละสี่สิบที่จะเป็นมะเร็งรังไข่ได้ครับ